บุญมีแต่กำบังหนุ่มใหญ่เนี่ย
เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าทำลอตเตอรี่หาย
มีเพียงภาพถ่ายลอตเตอรี่ไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นเอง
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะตามคืนลอตเตอรี่นี้ได้หรือเปล่า
นายสมภพคงสกุลอายุห้าสิบปีอยู่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง
คือทำงานอยู่โรงไฟฟ้าโกนิคมอุตสาหกรรมมาพตาพุธนะครับ
เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันเลยที่สพเมืองกระนองเมืองระยองขออภัย
โดยอ้างว่าช่วงบ่ายห้าโมงเมื่อวานของเมื่อวันอาทิตย์
ได้ไปนั่งดื่มกาแฟที่ร้านด้วงน้อยชื่อร้านชายหาดสุชาดา
มีรถจักรยานปั่นเลขขายลอตเตอรี่มาขายลอตเตอรี่ให้
ก็เลยตัดสินใจซื้อไว้สามใบ
และใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายลอตเตอรี่สามใบของเขาไว้
ก่อนเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังขวา
แล้วส่งรูปถ่ายลอตเตอรี่ไปให้เมียน้อยที่เป็นชาวไทยใหญ่ดู
ก่อนจะลบไปจากหน้าแชทไลน์

ว่าส่งรูปลอตเตอรี่ไปให้เมียน้อย
แต่โชคดีนะฮะที่ยังถือว่ามันมีภาพเก็บไว้ในคลังแกลลอรี่
และเมื่อวานนี้วันออกสลาก
พอดูเลขที่ออกมาอ้าวมันตรงกับเลขของเรานี่นะ
ทั้งหกตัวเลยคือรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ในสามใบนั้นมันถูกรางวัลแน่

แต่ตอนนี้ออกสื่อแล้ว นะฮะแล้วก็อย่างน้อยก็บอกว่า
ขอแจ้งความไว้ก่อนไม่รู้ว่าจะตามหาลอตเตอรี่เจอหรือเปล่า

เวลาท่านซื้อเสร็จแล้วท่านก็ส่งไปให้ ผู้หญิงที่อยู่ไทยใหญ่
เป็นคนไทยใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ลบเลย ใช่ครับใช่
แล้วก็รู้เลยแต่ว่าบังเอิญมันก็ยังอยู่ในไลน์ที่เราเคยส่ง

ไม่ไม่ที่ท่านพอส่งให้เขาเสร็จไปแล้วเนี่ยเขาได้รับแล้ว
แล้วสักพักท่านก็ลบไลน์ทิ้งใช่ไหมครับ?
พอคุยได้สักสักพักหนึ่งผมก็ลบทิ้งเพราะกลัวว่า
เข้าใจเข้าใจเขากลัวว่ากลัวกลัวว่าเมียหลวงจะรู้นะ
ตำรวจแนะนำให้ไปตรวจสอบว่าหายที่ไหน
หากพบก็ให้รีบกลับมาถอนแจ้งความเอ้า
ถ้ารู้ว่าหายที่ไหนไม่มาแจ้งความแล้ว

ระวังนะคุณเผื่อบางทีเขารู้นะ

ผู้หญิงเขาจะมีเซนต์ดี ค่ะ ถูก
เมียหลวงอาจจะเอาไปขึ้นเงินแล้วเดี๋ยวรอ
ทางดิฉัน อ๋อเหรอ